มาแล้วค่ะมาแล้วนะคะไม่ใช่เราสองคนที่มานะ

ไม่คุณคะรอให้แฟนลุ้นอยู่นานนะคะเมื่อไหร่จะมีรูปคู่สักทีนะคะ
สำหรับเบียร์กับเบลล่านะคะทริปที่ญี่ปุ่นค่ะคุณ
ล่าสุดมาแล้วนะคะ รูปคู่ แต่คุณคะอยากจะให้ดูกันเองจริงๆค่ะว่าเอ๊ะจะเป็นอันนี้

อันนี้ไม่ใช่อันนี้เราสองคน
ไปดูกันหน่อยเดี๋ยวไปดูกันหน่อยนะคะคุณว่าเป็นรูปคู่เป็นยังไงกันบ้างนะคะ

ถูกต้องค่ะคุณแล้วก็ก็เป็นทริปที่ญี่ปุ่นนะหลายคนก็
ยากาศต่างเข้าไปกันกับเพื่อนฝูงด้วยหลายคน
ใช่นั่นแหละคุณแต่ทีนี้นะหลายคนว่าเมื่อไหร่จะมีรูปคู่กันสักที
ปล่อยรูปเดี่ยวรูปหมู่กันมานานแล้วนะคะ
คุณคะหวานไม่หวานเดี๋ยวเราขอไปดูรูปนี้กันหน่อย
ขอดูรูปคู่หน่อยค่ะเป็นไงอันนี้เขาเรียกรูปคู่ไหม
ก็รูปคู่นะเขาก็ทำถูกนี่แต่เป็นเงา
แนวแบบฮิปสเตอร์มาแบบธรรมดาก็ไม่ใช่เวียกับเบลล่านะคะ
ก็ต้องขอแบบมาเป็นเขาเรียกว่าซีลูเอท
เห็นแค่เงาแบบแค่นี้พอนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะกว่าจะปล่อยภาพคู่ออกมาเนี่ย
แต่ทั้งคู่ก็มีลูกเล่นปล่อยออกมาแค่รูปเงาคู่เท่านั้นนะคะ
ฝ่ายหญิงบอกเป็นในว่าคือเพื่อนที่ดีที่สุด

แต่ที่แน่ค่ะกองเชียร์นะได้เฮ
เพราะว่าดูคลับคล้ายคลับคลาวว่าจะเป็นการเปิดตัว

นี่แหละเขารักกันแล้วก็ยินดีด้วยนะคะ
อาจจะเขินอยู่ไม่อยากจะแบบว่าลงรูปคู่หน้าคู่กันอย่างนี้
ว่าเดี๋ยวจบทริปอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แฟนอีกหรือเปล่านะคะ
แต่ว่าจะบอกเลยทั้งเวียแล้วก็เบลล่านะคะว่า

เชื่อว่าแฟนคลับก็รู้สึกไม่ต่างจากเราสักเท่าไหร่ค่ะ